พาไปที่ร้อยเอ็ดมันเกิดอีกแล้วกับเหตุ
เหตุการณ์ที่มีไฟไหม้บ้านแบบปริศนา
อยู่ก็ติดเอง จู่ไฟติดไฟติดอะไรแบบนี้
แล้วก็เป็นสิบสิบจุดในบ้านแบบนี้ฮะ
เออก็เลยแบบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้หวาดระแวงอยู่ไม่ได้
ถึงขั้นกับต้องไปร้องร้องถึงศูนย์ดำรงธรรมให้ไปช่วยแล้วนะ
คือไม่กล้าอยู่ไม่รู้มันเกิดเองหรือว่ามีคนไปทำให้มันเกิดกันแน่นะครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบ้านเลขที่สามสิบแปดหมู่หนึ่งนะฮะบ้าน
น้ำจั้นใหญ่ตะมนต์บึงเกลืออำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
นะมันเป็นเหตุการณ์ประหลาดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะ
ไฟมันขึ้นปริศนากองผ้าบ้างเตียงนอนบ้างเนี่ย
เอาน้ำไปดับกันแบบนี้แหละฮะหลายต่อหลายครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุ
นางจันบุตรมาซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนำคลิปวิดีโออันนี้
แล้วก็ภาพถ่ายเนี่ย ตอนไฟไหม้เนี่ยให้ทีมข่าวดูเนี่ยครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยที่บ้านอยู่กันห้าคน
ก็อยู่กันตามปกติที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้
ไม่มีไฟปริศนาเกิดขึ้นนะฮะเคยเห็นแต่ในข่าว
จนกระทั่งสามสิบมีนาคมที่ผ่านมาอ้าวจู่ไฟมันไหม้เองเนี่ยเห็นไหม
ตะก้ามันก็ไหม้ นะครับมันไหม้ตามจุดต่างๆภายในบ้านแล้ว ค่ะ
หลังจากนั้นมันเกิดขึ้นต่อเนื่องแทบทุกวัน
บางวันนะเกิดไฟไหม้ตามเสื้อผ้าที่แขวนไว้ในบ้านก็มี
ราวบันไดก็มีที่นอนก็มีอย่างที่เห็นเนี่ย
ตะก้าผ้าตะก้าพลาสติกแบบนี้ก็มี นะฮะมันก็เกิดนะครับ
วันเกิดขึ้นหกครั้งในวันเดียวคุณผู้ชม
ที่น่าแปลกที่สุดก็คือว่าถ้ามีคนอยู่บ้านหรือเฝ้าจับจ้องอยู่
มันจะไม่เกิดไฟไหม้แต่เผลอแป๊บเดียวถึงกับไม่มีคนอยู่อะไรแบบนี้นะ
มันจะเกิดขึ้นมาเองทันที อ๋อถ้ามีถ้ามีคนมองตลอดเวลาจะไม่ไหม้
ขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางถอนอาถรรพ์อะไรต่าง
ออกจากบ้านตอนทำไม่เกิดแต่พอพระกลับเกิดเลย
คนก็งงมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้หวาดภาวะอยู่ไม่ได้เลยครับ
อยู่กันกี่คน ห้าคนค่ะห้าคน แล้วถามทุกคนไหม ทุกคนไม่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นอะไร อ๋อไม่ถึงถาม
เจ้าของบ้านยังบอกอีกนะฮะว่าครอบครัวเนี่ยหมดหนทางแล้วนะครับ

ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุใดนะฮะจึงไปร้องศูนย์นำรงธรรมที่ร้อยเอ็ดให้ช่วย
แล้วก็เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่มีที่พึ่งแล้วนะยืนยันนะว่าตอนนี้ที่มันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย
ได้มีการสอบถามคนในบ้านแล้วทั้งห้าคนบอกว่าไม่มีใครเป็นคนทำ
เชื่อว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์หรือว่าคนในบ้าน
เกิดอะไรก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะตอนนี้ศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดเองก็รับเรื่องแล้ว
ก็มีการเตรียมส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบว่าเหตุการณ์ไฟปริศนามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ
อาจจะต้องลองติดกล้องวงจรปิด เออ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าคนดูอยู่มันจะไม่ติด
แต่ถ้าคนไม่มองปุ๊บมันจะติดอ่าลองติดกล้องวงจรปิดดูนะคะ
จะได้เห็นว่ามันเกิดจากคนหรือว่าเกิดจากอะไรกันแน่จะได้หาสาเหตุกันต่อไป